อีกที่หนึ่งเขาก็เห็นเหมือนกันนี่ไปดู

แต่ไม่ใช่นครราชศรีมาเป็นนครศรีธรรมราช

ไปดูสิ่งหนึ่งที่คอหวยเขาชอบไปดูกัน
ก็คือปืนโบราณคุณผู้ชม
ร่ำลือกันว่าเนี่ยน่าจะเป็นปืนของกองทัพพระเจ้าตากเลยนะคะคุณผู้ชม
ไปกันที่นี่ค่ะวัดนาวงหมู่ห้าตำบลท่าซักอำเภอเมืองค่ะ
มีบรรดาคอหวยเขาเดินทางไปชมแล้วก็ไปขอเลขเด็ดกระดูกเรือโบราณนะคะ
ซึ่งทำมาจากไม้ตะเคียนนี่แหละ
ซึ่งเรือลำนี้นะคะขุดพบในลำคลองซัก
แล้วก็นำมาเก็บไว้ที่วัดนาวงศ์
การที่เอามาเก็บไว้อย่างนี้นะคะก็มีการสร้างเป็นโรงขนาดกว้าง สองจุดห้า เมตร
ยาวเกือบสามสิบเมตร ใช้ เก็บกระดูกเรือ นะคะ โอ้ ยาวอยู่นะ อ๋อ เหรอ
ซึ่งภายในโรงนี้นะคะนอกจากจะมีกระดูกเรือโบราณที่ทำด้วยไม้ตะเคียนทั้งต้นแล้ว
ก็ยังมีชิ้นส่วนอื่นของเรือโบราณอีกหลายชิ้นด้วยนะคะ
รวมไปถึงเหล็กแหนบที่เหล็กที่คาดว่าน่าจะเป็นจุดที่ตั้งแล้วก็ยึดหัวเรือ
ยาวยี่สิบห้าเมตรนะคะวางตามแนวยาวหันออกสู่ถนน
ก็มีผ้าขาวมาพวงมาลัยหลายพวงมาคล้องเอาไว้ที่ส่วนหัวของกระดูกเรือด้วยแบบนี้
ค่ะก็ถือว่าเป็นช่วงของการทำพิธีบูชา
เป็นช่วงวิธีการขอนะคะขอโชคขอลาบ
ส่วนปืนใหญ่โบราณคุณผู้ชมอีกที่หนึ่งนะคะ
ก็ติดตั้งอยู่บนแท่นปูน
ปากกระบอกจะหันไปทางวัดนาวงเช่นเดียวกันนะคะ
ปืนใหญ่แล้วก็กระดูกพร้อมกับชิ้นส่วนเรือโบราณ
ที่มีอายุคาดว่าประมาณสองร้อยห้าสิบปี
มีห่อถูบเทียนกระป๋องแป้งวางเอาไว้ให้คนที่เขามา
ใช้ในการขอ ไปแต่ตัวเลย

พร้อมแบบพร้อมสับให้ใช้งานเลยนะคะ
ก็เรียกได้ว่าที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่เขาร่ำลือกันที่นิยมมากันด้วย
แล้วก็ที่ผ่านมานี่นะมีคนเขาโชคดี

สมหวังดังใจปรารถนามาอย่างต่อเนื่องว่ากันว่าเช่นนั้น

จริงไม่จริงก็ดูจาก ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะเพราะว่าลมแรง

ลงอะไรไม่ ไม่เกี่ยว ค่ะ ไม่เกี่ยว ลมแรงครับ